เราไม่รู้ว่าจะเกิดภัยพิบัติอันตรายอันใด
ท่านจะมาล้างโลกหรือไม่
ฉะนั้นผู้ที่รอด คงจะต้องเป็นผู้ที่ถือศีล
พฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้น
สวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านนะคะ
วันนี้เป็นวันดีที่เราจะน้อมนำบทพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี
ท่านใดที่เข้ามาแล้วศรัทธาในการสร้างคุณงามความดีแบบนี้
ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด love
ถ้าหากท่านเชื่อในสิ่งที่เรากำลังสร้างกันอยู่

แชร์โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะ
เป็นการแชร์บุญ แชร์กุศ

มีพลังงานมาก ฉะนั้นเราจะเก็บไว้คนเดียวไม่ได้นะคะ
เราต้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเทวสถานเราหรือบ้านท่านใด
ที่คิดว่ามีของดี ได้รับสิ่งนั้นมาจากเทวดา
ท่านก็จงเปิดสื่อหากันให้เกิดอานุภาพ
พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ
ให้พระองค์ไปตามพลังงานตามแสงประทีปที่เราได้จุดร่วมกัน
เพื่อขจัดอุปสรรคนานับประการรวมถึงมารทั้งหลาย
มาทุกรูปแบบนะคะก็ขอให้ท่านจงเชื่อมั่น
ในพลังบุญบารมีหรือพลังงานของพระพุทธองค์ด้วยนะคะ
ได้เห็นภาพลักษณ์ของเราออกไปในเรื่องการสวดมนต์นะคะ
ซึ่งเราก็จะพยายามปิดรูรั่วในการที่เขาจะโจมตีเรานะคะ
ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่เราจะทำได้
แต่ไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้คุณหนึ่ง
เพราะไม่งั้นเราไม่ทำกันถึง ยี่สิบ ปี
ในการบำเพ็ญเพียรภาวนานะคะเราจะไม่เอาผู้ใดมาเป็นที่ตั้งในจิต
และได้กราบสักการะขอพรท่านอยู่ทุกเมื่อ
หนทางที่เราจะเดินไป
ไปออกแล้วนะคะดังนั้นเราก็โดนถูกจับตามองอยู่นะคะ

ระเบียบคอมพิวเตอร์นะคะก็ไม่มีเพราะเราพากันสวดมนต์นะคะแล้วการประทับเราก็ไม่สามารถที่จะบังคับได้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านใดที่ไม่ศรัทธาเราก็ไม่ว่านะคะแต่เราสัมผัสของเราได้เราปฏิบัติของเราท่านไม่ได้มานั่งปฏิบัติกับเรานะคะท่านก็จะไม่รู้หรอกว่าพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ทำไมคนเขาถึงแห่บูชากันทำไมเขาสร้างวัดวาอารามกันทำไม
ถึงต้องปฏิบัติกัน และที่สำคัญพระเกจิต่างๆทำไมท่านถึงจะต้องนั่งสวดภาวนา แล้วท่านเพื่อทำเพื่ออะไรนะคะ ตลอดชีวิตของพระ สงฆ์บางรูปบวชตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็สวดมนต์อยู่ในศีลในธรรมจนกระทั่งหมดลมหายใจ สร้างอริยสงฆ์เจ้าไว้ให้เรานะคะกราบไหว้บูชาก็หลายพระองค์
เพื่อปฒรมสำราจิตด่วนและกลับไหว้
โปรดติดตามตอนต่อไป